คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นใหญ่ประเด็นร้อนของวันนี้เลยนะคะ
จะไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันบรรยากาศ
ผู้สื่อข่าวจริงไปปักหลักรอข้ามคืนเลยนะ

จนถึงช่วงเช้าที่พันตำรวจโทสันทนะมีการเปิดใจกับสื่อมวลชนแล้วก็ร้องไห้
บอกเรื่องต้องการความยุติธรรมในเรื่องนี้แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้ตามกระบวนการนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เดินออกมาจากบ้านเพื่อที่จะขึ้นรถไปที่สนโชคชัยนั่นเอง
คือถอดเสื้อเดินออกมาด้วยนะแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่มีอาวุธอะไร
พร้อมที่จะเข้ามอบตัวกับตำรวจ
ค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเป็นบรรยากาศช่วง หกโมงเช้านะคะ
ที่มีการเข้าจับกลุ่มพันตำรวจโทสันทนประยูรรัตน์ประธานที่ปรึกษาบริษัทตลาดใหม่ดอนเมืองจำกัด
ถือว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีกันโชคทรัพย์ แปด หมายนะคะ
คือช่วงหกโมงเช้าเนี่ยพันตำรวจโทสันทนะพร้อมกับทนายความก็เปิดบ้านพัก
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณพ่อพันตำรวจโทสันทนะนะคะ
อยู่แถวถนนประดิษฐ์มนุธรรม
ให้สื่อมวลชนมาเข้าสัมภาษณ์แล้วก็ฟัง
สิ่งที่พันตำรวจโทสันทนะจะเปิดใจ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรออยู่เลยนะรออยู่หน้าบ้าน
มีหน่วยอรินทราชคอยสังเกตการณ์อยู่ไม่ห่างตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
พันตำรวจโทสันทนาก็เปิดใจถึงการมอบตัวเมื่อเช้านี้
บอกว่าทั้งคืนที่ผ่านมานอนไม่หลับเลยนะ
เพราะว่าต้องปกป้องคนในบ้าน
แล้วก็อยากให้เชื่อว่าสิ่งที่พันตำรวจโทสันทนทำลงไปเนี่ย
เป็นการเรียกร้องความยุติธรรม
แล้วอีกประเด็นนึงก็คือประเด็นของเอกสารโคตรโกง

เมื่อเช้าค่ะพันตำรวจโทสันทนาก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าได้ทำลายเอกสารนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
เอกสารที่พาดพิงถึงบุคคลอื่นที่ส่อแววทุจริตเนี่ย
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าจะขอต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม
หลังจากนั้นก็มีการตัดเพาะวงการศรีกากีด้วย
บอกว่าตลอดเวลาที่ทำงานที่ผ่านมาเนี่ยนะ
รู้สึกภูมิใจในการรับราชการตำรวจ
แต่ครั้งนี้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเสียใจมาก
แม้ว่าตัวพันตำรวจโทสันทนะจะไม่ใช่คนดี
แต่ผมก็ไม่ใช่คนเลว
ผิดจากคนอื่นที่ทำตัวเป็นคนดี
ซึ่งบอกด้วยบอกว่าไม่ได้คาดหวังในกระบวนการเบื้องต้น
แต่ยังไงก็ตามยังคงเชื่อมั่น
องค์กรเดียวที่ไม่เปลี่ยนไปคือกระบวนการยุติธรรมของศาลนั่นเองนะคะ
แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นยกมือเมื่อสักครู่นี้คือมีการกล่าวสาบาน
ยืนยันในความบริสุทธิ์แล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วย
พันตำรวจโทสันทนะเนี่ยบอกนะคะว่าน้ำตาที่ไหลมาเนี่ย
เป็นน้ำตาที่เกิดจากความห่วงใย
พ่อแม่ครอบครัวแล้วก็สังคม
ที่หลังจากก้าวขาออกไปแล้วเนี่ยอาจจะถูกจำกัดอิสรภาพ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ดูแลปกป้องพ่อแม่และคนในครอบครัว

ครั้งนี้หากผมชั่ว
เลวเหมือนอย่างที่หลายๆคน
ทุกคนร่วมกันประนามผมแล้วสร้าง
ผมขอชีวิตท่านเป็นเดิม
พันขอให้ท่าน
ซึ่งจะต้องจากไปก่อนที่ท่าน ที่ผมรอ ที่ จะ
สิ่ง ที่ ในชีวิตของผมเพื่อจะตอบแทน แสดงความกตัญญูกต
เวทีในฐานะลูกผู้ชายคนหนึ่ง ผมยอม แต่เมื่อถึงวันนั้น
แต่วันนี้ เป็นวันที่ ท่าน จะต้อง มาทำ ในพิธี ให้กับชีวิตของผม ขอสังคม ช่วย จัดการกับผม ได้เลยครับ น้ำตาลูกผู้ชายครั้งนี้ วันนี้ มันคงแสดงไม่ได้ขนาดนี้
และนอกจากนี้นะคะพันตำรวจโทสันทนะก็ระบุถึงสาเหตุที่ต้องเดินทางมาที่บ้านของคุณพ่อ
บอกว่าคุณพ่ออายุเก้าสิบเอ็ดปีอายุเยอะแล้วอยู่ในบ้าน
ต้องการที่จะกราบลาเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ
ตอนที่มีการเปิดใจกับสื่อมวลชนเสร็จเนี่ยพันตำรวจโทสันทนะก็บอกให้คนเนี่ย
รีโมทเปิดประตูรั้วหน้าบ้านเลยหลังจากนั้นก็ถอดเสื้อ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในการมอบตัวว่าเนี่ยผมถอดเสื้อแล้วผมไม่ได้ขัดขืน
แล้วผมก็ไม่ได้มีอาวุธอะไร หลังจากนั้นก็ยกมือขึ้นแบบที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
แล้วก็ก้าวเดินออกมาจากบ้านพอก้าวแรกที่ออกมาจากบ้านปั๊บเนี่ย
พันตำรวจโทกิติศักดิ์บุญเต็มสารวัตรป้องกันและปราบปรามสนโชคชัยเนี่ย
ก็เข้าแสดงหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย์ หลังจากนั้นพันตำรวจโทสันทนะรวมถึงทนายความก็เดินขึ้นรถตู้ไป
เพื่อที่จะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สนโชคชัยนะคะ อืม เนี่ยแหละค่ะ ก็ต่อเนื่องกันเลยนะคะ พอไปถึงที่สนโชคชัยก็เลยเป็นประเด็นอย่างที่บอกล่ะ
ว่าตกลงเป็นการมอบตัวหรือตกลงเป็นการจับกลุ่มตามหมายจับ
เพราะว่าพอพันธุ์ตำรวจโทสันทนะไปถึงสนโชคชัย
ก็ขอดูบันทึกการจับกลุ่มใช่แล้วบอกว่าในบันทึกการจับกลุ่มเนี่ย
มันไม่ถูกต้องหลายอย่างวันที่ในการก่อเหตุพันตำรวจโทสันทนาก็บอกว่า
วันที่นี้เขาไปอยู่ต่างประเทศมีเอกสารยืนยันว่าเขาอยู่ต่างประเทศ
แล้วจะลงบันทึกการจับกลุ่มว่าเป็นวันที่เขาก่อเหตุได้ยังไง
อกจากนี้พันตำรวจโทสันทนะก็บอกด้วยว่าเขามามอบตัวนะ
บันทึกการจับกลุ่มก็ต้องลงว่ามอบตัวอย่าลงว่ามาจับกลุ่ม
แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูหมายให้ครบทั้งแปดหมายเลยนะคะ
เพื่อที่จะเซ็นทั้งแปดหมายว่าเป็นการมอบตัวทั้งหมด
ทีนี้ก็เลยไม่ยอมเซ็นชื่อในใบบันทึกการจับกลุ่ม

ว่าตกลงมันเป็นการมอบตัวหรือตกลงเป็นการจับกลุ่มกันแน่
นี่ค่ะมันมีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
พันตำรวจโทสันทนาบอกว่ามันผิดเงื่อนไข
จริงพออ่านดูแล้วเนี่ยเขาสมัครใจมามอบตัวนะ
ควรที่จะให้เขาเซ็นบันทึกการจับกลุ่มว่าสมัครใจสิ
ก็คุยกันอยู่อย่างนี้ค่ะสี่ชั่วโมงนะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในตอนนี้นะคะ
มอบตัวแล้ว ยอมรับว่าเป็นการมอบตัว แต่เป็นการมอบ
ดอนเมืองหมายที่เหลือก็จะออกมาแล้วหมายที่เหลืออีกกี่หมายก็ช่างอันนั้น
คือการจับกลุ่มตัวตามที่สื่อเขาออกมาทั้งว่ามีทั้งหมดเก้าหมายผู้กำกับไม่ได้
สนใจติดตามว่าสื่อเขาบอกเก้าหมายแล้วภูมิกับเมื่อมันเป็นหมายที่จับกุมผู้ต้องหา
คนเดียวกัน ข้อหาเดียวกัน ครับ ครับ ผมสนใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะนะครับ ตอนนี้ผมได้รับข้อหาเดียวกัน ขอบคุณทุกท่านนะติดตามไปเรื่อยๆ ก็จะเห็นเอง เห็นเอง ครับ ครับบันทึกเลยครับว่าทางท่านพันตุโทสัน
มาถึงท่านผู้กำกับได้แสดง แล้วผู้กำกับแล้ว

ว่า ภูมิกับบอกไม่ได้รู้เรื่องมี ไม่รู้ว่าว่าไป ใครบอกไม่รู้เรื่องครับ
แปดหมายเก้าหมายสิบหมายไหมภูมิกับบอกว่า
ผมก็ ต้องผมก็ต้องเช็คก่อนสิครับ คุณ ใจเย็นใจเย็น ก็ได้ ใจเย็นก็ได้นะ ฮะรู้เรื่องนี้แล้วคุณมีเวลาตั้งแต่เมื่อคืนคุณ ไม่ เช็ค คุณ ไม่เช็ค เพราะเพราะเดี๋ยว อีกอีกแปดหมายเนี่ย จะบันทึกว่าไงล่ะเขาก็ต้องบอกจับกุมตัวเพราะตรงนี้เรามอบเรามาแสดงตัวแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นให้เขาทำบันทึกไปอืมเดี๋ยวไปที่นู่นแล้วก็ว่ากัน

ก็บอกว่าพอดูหมายจับใบที่หนึ่งเนี่ย

ว่าผู้เสียหายเป็นใครเขาก็เลยสงสัย
ผู้เสียหายเป็นใครใครเป็นคนร้องเรียน

ที่เกิดเหตุในข้อมูลการกระทำความผิด

แต่พันธุ์ตำรวจโทสันทนาบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยไปต่างประเทศ
มีหลักฐานพิสูจน์ได้ด้วยว่าเขาอยู่ต่างประเทศ
ดังนั้นพอดูหมายจับดูบันทึกการจับกลุ่มต่างเหล่านี้แล้วเนี่ย
โอ้โหมันมีพิรุษอยู่หลายเรื่องเลยนะคะ
แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้จะหนีไปไหน
จะไม่ขอประกันตัวในชั้นสอบสวนด้วย
แต่เดี๋ยวจะไปขอประกันตัวในชั้นศาล
แต่ประเด็นที่ว่าเป็นการมอบตัวหรือเป็นการจับกลุ่มเนี่ย
มันจะไปส่งผลในการยื่นเรื่องขอประกันตัวไงคะ
แต่ว่าตำรวจเขาบอกว่ามันเป็นการจับกลุ่มจริง

คือหมายจับออกมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะใช่
ก็เนี่ยที่ไปที่สนโชคชัยเนี่ย
เพราะว่าบ้านของพันธุ์ตำรวจโท

อยู่ในพื้นที่ของสนโชคชัย
ทีนี้พอใช้เวลาสี่ชั่วโมงที่สนโชคชัยแล้ว
ก็ต้องไปที่สนดอนเมือง
ซึ่งเขาก็ดูแลเรื่องเกี่ยวกับหมายจับตรงนี้

หลังจากที่เดินทางมาที่สนดอนเมืองแล้วเนี่ย
ก็ยังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
โดยพลตำรวจตรีธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์ผู้บังคับการ

บอกว่าครั้งนี้ยืนยันนะว่าเป็นการจับกลุ่ม

ไม่ยอมเซ็นชื่อรับทราบว่าถูกจับกลุ่ม
อันนี้มันมีผลต่อการยื่นขอประกันตัว
แต่พอคุยกันเรียบร้อยแล้วก็มีการเซ็นรับทราบ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะพันตำรวจโทสันทนะ
ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่
แล้วก็ปฏิเสธเรื่องของการเซ็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคดี
พันตำรวจโทสันทนาบอกว่าเดี๋ยวจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ทนายความที่ไปด้วยก็เป็นพยาน
แล้วก็เซ็นรับทราบรายละเอียดในเอกสาร
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็ได้ควบคุม
ไปส่งถึงสนดอนเมืองที่เป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
จะได้สอบสวนจะได้ดำเนินคดีต่างตามขั้นตอน
โดยพันตำรวจโทสันทนาก็แจ้งความจำนงค่ะ
ว่าจะขอยื่นประกันในชั้นศาล
คาดว่าตำรวจจะควบคุมตัวส่งฝากขังต่อสารอาญา
ถนนรัชดาภิเษกได้ในวันพรุ่งนี้นะคะก่อนช่วงเที่ยงนั่นเองค่ะ
เราก็แสดงหมายหมายจับตามหมายจับของศาลนะครับ
จำนวนทั้งสิ้นแปดหมาย ซึ่งมีรายละเอียด ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
ทางภูมิกับแล้วก็ชุด ทำงานก็ได้ดำเนินการ
นำพามาบันทึกการจับกลุ่มที่ สนโชคชัยนะครับ
เพื่อให้ได้รายละเอียดในข้อความของข้อกฎหมายต่าง
ข้อหาซึ่ง ต่างกรรมต่างวาระนะครับ
จำนวนทั้งสิ้นแปดหมายนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดในส่วนอื่นอีก
ทางทนายและฝ่ายผู้ถูกกล่าวหานะครับ
ก็รับทราบรับรู้นะครับแต่ก็ยังบอกว่า
แจ้งว่าให้การปฏิเสธแต่ขอให้การในชั้นศาลนะครับ
เราก็ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่นะครับในส่วนนั้นต้น
เราก็ได้รับมาจากทาง ทางศาลนะครับ

ส่วนใหญ่ก็ไม่เซ็นไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
เพราะว่าต้องหาต้องการที่จะต่อสู้ในชั้นศาลครับ
ซึ่งทางด้านผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่ก็ยืนยันนะคะว่าการควบคุมตัวพันตำรวจโทสันทนะครั้งนี้เนี่ย
เป็นการจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับของศาล
แล้วตำรวจก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เมื่อทราบว่าผู้ต้องหาตามหมายจับอยู่ในบ้านพัก
ก็มีการนำหมายจับทั้ง แปด หมายไปแสดง
แล้วก็เชิญตัวมาสอบสวนทำบันทึกการจับกลุ่ม
ส่วนการที่ผู้ต้องหาก็อ้างว่ามีการประสานขอเข้ามอบตัวก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
ท่านก็บอกว่าเป็นสิทธิ์นะที่จะสามารถต่อสู้ทางคดีได้
ซึ่งเรื่องนี้กองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
ก็มีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของการนำตัวผู้ถูกกล่าวหา
ส่งไปยังสอนอดอนเมืองเท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องของการทำสำนวนคดีตรงนี้
จะต้องให้เป็นหน้าที่ของสนดอนเมือง ซึ่งก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองบังคับการตำรวจนครบาลสองซึ่งก็จะรับตัวพันตำรวจโทสันทนะเนี่ยไปสอบสวนต่อด้วยนะคะ แล้วพอพันตำรวจโทสันทนะไปถึงสนดอนเมืองนะคะช่วงบ่ายก็บอกว่าสบายใจที่ได้กลับมาตรงนี้
ก่อนหน้านี้อยู่สอนอดอนเมืองจับคนอื่นจับผู้ร้ายกลับมาคราวนี้มาถูกจับซะเอง
แต่ทนายความก็ยังคงยืนยันว่าจะสู้ในประเด็นที่ว่าเป็นการเข้ามอบตัวนะคะ
มาดูรายละเอียดพอไปถึงที่สอนอดอนเมืองกันหน่อยค่ะช่วงบ่ายก็ยิ้มแย้มนะคะ
พอออกแล้วก็ท่าทางดูสบายใจคลายความกังวลไปได้บ้าง
ก็ตะโกนเลยบอกว่าดีใจเหมือนกลับบ้านเมื่อก่อนจับคนอื่นวันนี้เป็นผู้ต้องหาถูกจับซะเองนะคะ
แล้วก็ฝากบอกครอบครัวด้วยว่าไม่ต้องเป็นห่วงก็เข้าไปภายในห้องสอบสวนนะคะ
ทนายความของพันตำรวจโทสันทนะนะคะทนายธีร

หมายจับในคดีนี้เนี่ยมีความผิดปกติ เพราะว่าตัวหมายไม่มีเจ้าทุกข์
หลังจากนี้ถ้ามีหมายจับมาเพิ่มอีกก็จะยื่นคำร้องคัดค้านต่อศาล
ส่วนหมายจับที่ออกมาแล้วก็จะไม่ยื่นเพิกถอนหมายจับอะไร
ยืนยันว่าที่ผ่านมาพันธุ์ตำรวจโทสันทนะมีเจตนาบริสุทธิ์
ที่จะมอบตัวกับตำรวจก่อนหน้านี้แล้วก็มีการประสานมาแล้ว
แต่ตำรวจกลับลงบันทึกว่าเป็นการจับกุม
ก็น่าจะยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจได้
ฟังเสียงทนายความชี้แจงหน่อยค่ะ

ไม่มีประเด็นอะไร ตำรวจบอกว่าตำรวจ แสดงหมายไปจับกุมไม่ใช่การมอบตัว ก็ก็เรา
ก็เราถึงไม่เซ็นในบันทึกการจับกลุ่มนะครับ
ว่าเขาลงบอกว่าเขาไปจับลงมา

เราไม่ได้ถูกจับ เรามอบตัว
เราแสดงความบริสุทธิ์ใจเราเดินออกมาจากบ้าน
เราไม่มีอาวุธเราขึ้นรถเราก็ไม่มีอาวุธ
เราตอนคุยกับผมคุยกับเจ้าหน้าที่

แต่ว่าไปทำบันทึกไปทำบันทึกกันอะไรอย่างนี้

ทนายความก็ยืนยันนะคะว่าไม่กังวลใจอะไร
ส่วนการยื่นประกันตัวก็จะเตรียมยื่น
ในชั้นฝากขังให้สารเป็นผู้พิจารณาค่ะ

ส่วนการฟ้องกลับเจ้าหน้าที่ก็ต้องดูข้อมูลก่อน
แต่ยืนยันว่าฟ้องกลับแน่ค่ะ

มีแต่ข้อหากันโชคทรัพย์

ข้อหาเดียวกันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าต่างกรรมต่างวาระ

มีผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มของพันตำรวจโทสันทนะ
ขู่กันโชคทรัพย์อีก ยี่สิบสอง รายนะคะ
เดินทางไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สโมสรตำรวจ

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อำนวยการรับแจ้งความด้วยตัวเองเลยนะคะ

รวมกันเป็นเงินมูลค่าความเสียหายประมาณสองล้านบาท
แต่ละรายบอกว่ามีการกันโชคทรัพย์แต่ละครั้งนะ
รายหนึ่งสักพันหนึ่งสองพันต่อเดือนนะ

ต่อเนื่องยาวนานสองปีถึงแปดปี

แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนไม่ต้องออกหมาย
จับแล้วนะเพราะว่าจับตัวพันตำรวจโทสันทนะได้แล้ว
แต่ก็จะรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ค่ะที่มีคนมาแจ้งเพิ่มเติม
อกจากนั้นย้ำด้วยนะว่าถ้าเกิดพ่อค้าแม่ค้าคนไหน
ที่เคยถูกเรียกเก็บค่าคุ้มครองที่ผ่านมา
ให้มาแจ้งได้ตลอดเลยที่สโมสรตำรวจนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งถ้าจะไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ดูดี
มันเริ่มต้นจากการตรวจสอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร

มีคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าตลาดใหม่ดอนเมือง

แล้วก็พบว่ามีการเรียกค่าคุ้มครองในตลาด

พยายามจะชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ออกมา

ก็นำมาจนถึงวันนี้จนถูกออกหมายจับ

ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ